คือนางตกใจตอนเห็นว่าแบบว่า
เฮ้ยเอางี้ถามความคิดเห็นก่อน

เห็นสิ่งนี้สิ่งแรกคิดว่าอะไร
ศพ ศพใช่ไหม ศพ

มีชีวิตอยู่แล้วลอยอย่างนี้
นิ่งแต่ไม่ได้ลอยอย่างเดียวพนมมือไว้ท่านี้

แต่อยู่แบบนี้แล้วที่สำคัญ

ก็ไม่ยอมขึ้นจากน้ำเปลือยกายด้วย

ไม่ขึ้นค่ะนี่ค่ะทำยังไงเธอก็ไม่ยอมขึ้นอยู่สภาพนั้นแบบไม่
พี่เขาไม่สบายหรือเปล่า อะเดี๋ยวตอบ คือคุณผู้ชมคะเธอนอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วไหลไปตามกระแส

กู้ภัยสุดท้ายอ้าวพี่พี่ที่เขาขับเรือลอยอังคารไปช่วยไม่ขึ้นใช่ไหม
ให้ชูชีพไม่ขึ้นใช่ไหมสุดท้ายกู้ภัยบอกเอางี้เดี๋ยวผมขี่เจสสกีออกไปช่วย
แล้วผู้หญิงคนนี้เราไปทราบชื่อมาว่าชื่อนางสาวสิริขวัญอายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ
พี่ที่ขี่เจสสกีดูภาพนะคะเดี๋ยวเขาจะพยายามเข้าไปพูดคุยก่อน
ขอให้ขึ้นจากน้ำทำยังไงเธอก็ไม่ขึ้น
สุดท้ายพี่เจสสกีที่เข้าไปกู้ภัยเขาต้องลากใช้คำว่าลาก
ลากขึ้นมาค่ะนะคะต้องขออนุญาตใช้คำนี้เพราะว่ายังไงอะ
เนี่ยดูสภาพนี้ค่ะคุณดูค่ะ แล้วเป็นคุณคุณจะตกใจไหมล่ะ โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะพี่เขาลืมตาไหมคะน่ะ
คุณเขายังมีชีวิตอยู่ นี่ขึ้นมาแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง
คือช่วยขึ้นมาแล้วแล้วที่เราต้องใช้คำว่าลาก
เพราะว่าพี่กู้ภัยบอกว่าเขาไม่ให้ความร่วมมือใดเลย
ก็ต้องเอาตัวขึ้นมาแล้วพาดไว้กับเจ็ดสกีก่อน
แล้วสุดท้ายค่อยเอากลับเข้าฝั่ง
แล้วขนาดขึ้นมาบนฝั่งแต่เธอก็ยังไม่หยุด
นอนพนมมือแน่นแบบนั้น และนอนอยู่ในท่าขัดสมาธิ
เจ้าหน้าที่ต้องไปหาผ้ามาปิดบังตัวก่อนเพราะว่าเธอโป๊เปลือย
แล้วก็ยกขึ้นเปรย์สนามพาไปโรงพยาบาลทั้งสภาพอย่างนั้นค่ะ
ทีนี้เราไปถามพี่ลุงบุญเลิศหน่อย
ลุงบุญเลิศคำสวัสดิ์เป็นเจ้าหน้าที่ของวัดโสธร
บอกแบบนี้เธอเห็นผู้หญิงคนนี้ขับรถกระบะสีดำคันหนึ่งก่อน
เข้ามาจอดอยู่ในลานวัดตอนสี่โมงเย็น
หลังจากนั้นเห็นว่าเดินลงไปที่ท่าน้ำแล้วก็กระโดดลงไปเลย

ใช่แต่ลุงบุญเลิศบอกแต่ตอนนั้นนะผมเห็นเธอใส่เสื้อผ้านะ
แต่ไม่รู้ว่าไปถอดเสื้อผ้าล่นจ้อนออกตอนไหน

แล้วนอนพนมมือลอยตัวอยู่แบบนั้นเนรพระเห็นกันหมดคุณ
ก็ตะโกนเรียกหลายครั้งแต่เธอไม่ยอมขึ้นมา
สุดท้ายต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยแบบนี้

โอ้โฮ เราก็เป็น ห่วง เพราะ สิ่งที่ไปเจอเออสิ่งที่ไปเจอคือแบบนี้คุณ

มันเป็นขวดน้ำกระท่อมแต่ว่ามันเหลือแค่นี้แล้ว

ก็ไม่รู้นะเขาก็คาดเดากันไว้
และยังมีรองเท้าผ้าใบด้วยนะคะตกอยู่ตรงท่าน้ำ

ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปคุยกับพี่พลเมืองดี
ที่เอาเรือลอยอังคารไปช่วยเธอนะ
พี่สิริศักดิ์จิตรุ่งเรืองอายุห้าสิบสองปี
บอกแบบนี้ว่าตัวผมอยู่ที่ท่าน้ำหลังวัด

และพนมมือแบบนี้เป็นสิบนาที
ไหลไหลไปตามกระแสน้ำนะคะ

ให้กู้ภัยลงมากับผมใช่ครับเขานอนพนมมือธรรมดานอน ใช่ครับเพราะลอยได้ไงผมก็งง มันมันแปลกไหมครับ
งานนอนพนมมือแล้วเอาเงยหน้า
เขาเขาพนมมืออยู่ตลอดเลยใช่พนมมือตลอดเหมือนพระพระพุทธรูปนั่งขัด
ละหมาดแล้วพนมมือ แต่ก็ไม่พูดไม่จา ไม่ไม่ครับไม่พูด ถามว่าแล้วอาการของเธอคนนี้เป็นอย่างไรบ้างนางสาวสิริขวัญตรวจสอบแล้วตอนนี้ปลอดภัยดี

กลับบ้านไปตั้งแต่เมื่อวานมีพี่ชายมารับกลับบ้านไปด้วยนะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองจอกที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ในพื้นที่นั่นแหละแต่แต่คุณผู้ชมคะ
คือแม้ว่าหมอจะให้จะออกจากโรงพยาบาลมีครอบครัวมารับ
แต่คุณรู้ไหมสิ่งหนึ่งที่น่ากังวลใจคือ

เรื่องนี้ครอบครัวอาจจะต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิด
เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้โชคดีอย่างแบบนี้
จมน้ำจมท่าไปมันจะกลายเป็นเหตุสลดได้